ตั้งแต่ตอนบนไปจนถึงตอนล่างสภาพอากาศทั่วไทยเป็นอย่างไรกันบ้าง
ภาพอากาศเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ปัจจัยสำคัญปัจจัยแรกที่เราจะมาดูกันในเช้าวันนี้
เป็นปัจจัยเรื่องของมวลอากาศเย็น
ซึ่งถือว่าเป็นมวลอากาศเย็นที่จะแผลลงมานานที่สุด
ในรอบฤดูหนาวนี้แล้วก็แผลมาแรงที่สุด

อยากให้คุณผู้ชมได้ดูสีฟ้าที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ถือว่าเป็นมวลอากาศเย็นที่ค่อยมีการแผลลงมา
จากบริเวณทางตอนบนแล้วก็แผลลงมาเรื่อยนะครับ
ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทย
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ซึ่งจากการคาดการณ์ครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
วันจันทร์วันอังคารจะเป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นนั้น
แผลลงมาแรงที่สุดเยอะที่สุดนะครับ
หลังจากนั้นก็จะทรงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ตอนบน
ของประเทศไทยของเราเป็นระยะ
แน่นอนครับเมื่ออากาศเย็นแผลลงมาแบบนี้
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือก็จะเหนียวนำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
มีโอกาสการก่อตัวเยอะขึ้นนะครับ
และที่สำคัญครับการแผลลงมาก็จะดันให้แนวฝน
หรือว่าแนวร่องฝนมีการเขยิบต่ำลงมา
จากก่อนหน้านี้ไปปกคลุมในแถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลาง
ภาคใต้ตอนบนก็จะค่อยเขยิบลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
รวมไปถึงไปอยู่แถวมาเลเซียซะส่วนใหญ่นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไร

เป็นกราฟิกแสดงลักษณะการตกของฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
ถ้าหากเราซูมออกมาแล้วก็คำนวณต่อไปสี่สิบแปดชั่วโมงหลังจากนี้
สังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวของแนวฝนเป็นแนวยาวนะครับ
จากทิศตะวันตกขออภัยนะครับจากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นฝนที่เกิดจากการเหนียวนำของลมมรสุมนะครับ
ที่ตอนนี้มีการพัดแรงขึ้นเร็วขึ้น
แล้วก็สามารถให้จะเหนียวนำเอาความชื้นจากท้องทะเล
ลอยตัวขึ้นมาก่อตัวกลายเป็นฝนเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเรา
อย่างที่บอกเลยครับจะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่นั้นไปอยู่บริเวณพื้นที่ทางตอนล่างซะส่วนใหญ่
ตกหนักหน่อยก็อยู่แถวมาเลเซียนะครับ
โดยถ้าหากเราดูจากกราฟิกนี้นะครับเป็นกราฟิกที่เราแสดงการตกของฝนจากการคาดการณ์ครับ
ในช่วงเช้าวันนี้ฝนส่วนใหญ่นั้นมีการกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับ
หลังจากนั้นคำนวณต่อไปครับไปจนถึงช่วงเย็นๆวันนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่เบาบางลงนะครับ
เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับในบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
คำนวณต่อไปครับในช่วงวันศุกร์น่าจับตามองครับเพราะว่ามีอีกหนึ่งกลุ่มฝนที่จะเคลื่อนที่เข้ามา
แล้วก็กลุ่มใหญ่เลยทีเดียวก็จะมีโอกาสปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง ต่อเนื่องไปจนถึงตอนกลางอีกครั้งหนึ่ง
แต่ฝนที่จะมานั้นก็จะมาแบบสลับกันนะครับมาเบาบ้างหนักบ้างนะครับ
ดังนั้นก็จะมีเวลาที่จะระบายน้ำลงสู่ทะเลแล้วก็ระบายน้ำออกจากจุดท่วมขังต่างก็ต้องเร่งระบายหน่อยละกัน
นี่คือภาพรวมครับการคำนวณปริมาณน้ำฝน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
เพราะว่าจุดที่มีฝนตกหนักสุดเนี่ยนะครับจะไปอยู่นอกประเทศไทยแล้วนะครับ
คือจุดนี้แถวกุลาลัมเปอร์ในประเทศมาเลเซีย
นอกนั้นนะครับก็เป็นพื้นที่สีเขียวก็คือบริเวณที่มีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ
แต่ก็ไม่เกินห้าสิบมิลลิเมตรก็จะถือว่าเป็นน้ำฝนที่ยังสามารถที่จะระบายลงสู่ทะเล
หรือว่าระบายออกจากพื้นที่ท่วมขังได้อยู่นะครับ
ทีนี้ครับเราไปดูเรื่องของกระแสลมกันบ้าง
อย่างที่คุณสุดสกุลบอกนะครับตอนนี้คลื่นแรงจริงนะครับ
เพราะว่าปัจจัยนี่แหละครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงอย่างต่อเนื่องพัด
ปะทะกับบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนะครับ
สีเขียวคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่มาประชิดตามแนวชายฝั่งสีเขียวสีเหลือง

ดังนั้นในระยะนี้ใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ
ดังนั้นเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แล้วก็มีลุ้นว่าอาจจะต้องงดไปถึงสิ้นเดือนเลยก็ได้นะครับ

ขณะที่บริเวณทางตอนบนอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อช่วงต้นนะครับ
มวลอากาศเย็นที่แผลลงมาแน่นอนครับ

นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ
สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส

วันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับภาคเหนือภาคอีสาน
หลังจากนั้นคำนวณต่อไปครับในวันพรุ่งนี้
ยังคงทรงไม่แตกต่างเล็กน้อย
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียต
แต่มีลุ้นในช่วงวันเสาร์สังเกตสีน้ำเงินดี
มีการแผลลงมาปกกลุ่มเป็นวงกว้างในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออก
ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอาจจะดิ่งไปอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียต
ส่วนช่วงกลางวันแดดอาจจะยังแรงอยู่นะครับทั้งในพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งระวังหน่อย
ชาวกรุงเทพมหานครในช่วงต้นสัปดาห์หน้าก็มีลุ้นว่าอุณหภูมินั้นจะดิ่งไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ช่วงนี้อย่างที่บอกแล้วครับว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหัน
โปรดติดตามตอนต่อไป